อีกคู่หนึ่งนะครับแต่มีตัวละครคนเดียวกันที่พ่วงอยู่คือคุณชูวิทย์
ผมกำลังพูดถึงคุณสันทนะกับคุณชูวิทย์คุณผู้ชมนะครับ
วันนี้คุณสันทนาบอกว่าเงินที่คุณชูวิทย์เอามาโชว์แล้วบอกว่าเนี่ยนะ
คือเป็นเงินของสารวัสสัวไม่ใช่ไม่ใช่คุณชูวิทย์นะครับ
พยายามจะปกปิดที่มาของเงินอ้าวมันเป็นยังไงล่ะเรื่องนี้
นี่คือนายสันทนะประยูรรัตน์คุณผู้ชมครับ
ไปที่กองประชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ

โดยเฉพาะในคดีที่เขาเคยแจ้งเบาะแสนะครับ
สารวัตรคนหนึ่งนะครับที่เชื่อมโยงเว็บไซต์การพนันออนไลน์
ที่เคยมีคนสนิทของสารวัตรสัวแชทมาคุยขอเคลียร์
ไม่ให้เปิดโปรงการทำธุรกิจเว็บพนัน
ส่วนประเด็นเงินถุงสองถุงเนี่ยนะ ที่มีคนเอาไปมอบให้กับนายชูวิทย์เนี่ย
นายสันทนะอ้างแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่า
เงินที่มอบให้นายชูวิทย์ไม่ใช่เงินของสารวัตรสัว
อย่างที่เป็นข่าวแต่มันมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งว่า
เป็นเงินของออสออสไหนออสบ้านทนายความเชียงใหม่ครับ
ที่นำเงินมามอบให้คือจะร่วมทำบุญ
โดยเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มทุนสถานบริการอาบอบนวด
ย่านรัชดาภิเษก เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับนายชูวิทย์
ส่วนเหตุผลที่นายชูวิทย์อ้างว่าเป็นเงินสารวัตรสัว

แต่เชื่อว่าจะเป็นการปกปิดที่มาของเงิน
ขณะเดียวกันนายสันทนาอ้างด้วยว่า
ภาพของตำรวจที่ชื่อเปี๊ยกมันภาพเก่า
ภาพนี้ สามสิบ มีนาคม สองพัน
ที่รู้เพราะถามมาจากคนที่ถ่าย
แล้วก็จำได้เลยว่าเปี๊ยกน่ะนะนี่คือเปี๊ยก
เพราะเปี๊ยกเคยเป็นลูกน้องเขาฮะสันทนประยูรรัตน์ครับ
เพื่อจะได้ยุติเรื่องนี้สักทีแล้วมันจะได้ไม่มีนิยายต่อไป
แล้วในส่วนเจ้าของเงินเนี่ยเขายังแสดงความประสงค์เจตนาที่จะทำบุญ
เพราะฉะนั้นถ้าเงินจำนวนนี้หกล้านเนี่ยนะ
คุณมาคืนตำรวจตำรวจเขาก็บอกแล้วมาให้
เขาไม่ได้องค์กรสาธารณะกุศลนะ
คุณก็คืนเจ้าของเงินแล้วเจ้าของเงินเขาจะไปทำบุญบริจาค
ก็ให้เขาไปทำ ก็ตรงนั้นถูกไหม
องค์กรที่เคยได้รับบริจาคเขาก็จะได้รับด้วยความสบายใจ